ตุการณ์เนี่ยคือคนในบ้านบอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีในบ้านเนี่ยเสพยาจนหลอนเกิดอาการคุ้มคลั่งคุณวราพร จ้องคนอื่นตาเขม็งเลยฮะ แล้วเขา ถือฮะ แท่งเหล็ก แล้วก็ถือมีดเนี่ยตลอดเวลา คุณข้างหนึ่งถือมีดข้างหนึ่งถือเหล็กอยู่ใน ห้องขังตัวเองแบบนั้น ค่ะค่ะ โอ้โฮน่ากลัว ค่ะ ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ทีนี้ญาติก็ต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุนะครับ
ออกมาออกมาเดินมาเดินมาเดินมา
เดี๋ยวนะคุณหมอได้ไหมคน
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะคนคุ้มคลั่งอยู่ในบ้าน
มีมีดมีแท่งเหล็กใช่ไหมแต่ตำรวจมีทุกอย่างฮะ
มีเหล็กง่ามครับมีโล่มีกำลังนะ
และท้ายที่สุดก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
เพราะว่าเขาถืออาวุธอะไรไว้แบบนี้
แล้วก็คุ้มคลั่งจ้องตาคนในบ้านเขมงเลย
แม้จะเป็นมีดสั้นก็ตามหรือว่าเหล็กสั้นก็ตาม
แต่มันเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่ากันได้นะครับ

แล้วก็ทีมกู้ภัยพัทธลุงกว่าสิบนายนะครับ
ต้องเข้าควบคุมตัวชาย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งอยู่ในห้องนอน
ในบ้านพักที่ตำบลท่ามิรำที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะครับ
คือเรื่องนี้ญาติญาติแจ้งคุณ
เพราะเขาทำลายข้าวของในบ้านดูสิฮะ
พังเสียหายไปหมดทุกอย่างเลยคุณ
ตู้เตอร์ล้มหมดเลยคว่างปลาสิ่งของนะฮะ
ซิงค์น้ำตู้เย็นอะไรล้มไปหมดเลย
ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจต้องนำกำลัง
พร้อมกับเหล็กง่ามเข้าควบคุมตัวนะฮะ

ว่ากำลังจะถูกจับถูกควบคุม

เจ้าหน้าที่นำเครื่องมือนะฮะเหล็กง่ามต่าง

จึงสามารถควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
คือคนในบ้านบอกว่าโอ้โหไม่ปลอดภัยจริง
ปล่อยไว้แบบนี้แย่แน่

ดังนั้นนะฮะคนในบ้านก็เลยบอกว่า
ขอให้ตำรวจนำตัวไปบำบัดรักษาหน่อย
ทีนี้ก็นำไปส่งที่โรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ
จากนั้นจะส่งเข้ารับการบำบัดยาเสพติด

ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

เออคุณวราพรนับอยู่ใช่ไหม
คือโอ้โหเพราะว่าคนคลั่งด้วยนะคะ
แล้วก็ไม้งามก็ยังใช้ได้ผลอยู่
เพราะว่าอย่างน้อยป้องกันระยะไกลได้เนอะ
โอ้โหแต่เวลาจะควบคุมเนี่ยเขาแรงเยอะเหลือเกิน
เหนื่อยเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ